ครับไปดูเหตุระทึกซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เป็นเหตุหม้อแปลงระเบิดนะครับจนไฟลุกไหม้เสาไฟฟ้า
บริเวณปากซอยวิภาวดีสามครับคุณผู้ชม
เป็นผู้ที่ผ่านไปผ่านมาก็ไปเจอเข้า
แล้วก็นำคลิปเนี่ยโพสต์ลงทวิตเตอร์โอ้โหน่ากลัวนะ

กำลังลุกไหม้แต่ว่ายังไม่เยอะเท่านี้นะคะ
ใกล้ออฟฟิศเราเลยแหละ นะครับก็เป็นเปลวเนี่ยลุกโชนอยู่บนเสาไฟฟ้าปากซอยวิภาวดีซอยสาม ใช่ค่ะ
ก็มีดับเพลิงเข้าไปเตรียมอุปกรณ์ป้องกันเพลิงที่จะควบคุมไม่ให้ลุกลามนะครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าทางการไฟฟ้ายังไม่ได้มีการตัดกระแสไฟ
ก็ทำให้ดับเพลิงนั้นไม่สามารถจะฉีดสารเคมีเข้าไปได้นะครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานทางการไฟฟ้าก็ทำการตัดไฟชั่วคราว
ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นก็สามารถดับเพลิงได้เป็นที่เรียบร้อย
ส่วนสาเหตุก็คาดว่าเกิดจากหม้อแปลงระเบิด
อาจจะมีบางพื้นที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้เป็นการชั่วคราว
ซึ่งทางการไฟฟ้านครหลวงกำลังเร่งดำเนินการแก้ไขให้อยู่นะครับ
อีกหนึ่งจุดไปดูที่บริเวณปากซอยนานานะฮะหรือว่าสุขุมวิทสี่ครับ
หลุมขนาดใหญ่เป็นหลุมยุบกว้างสักสี่เมตรกลางถนนในซอยสุขุมวิทสี่
เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองนะครับตำรวจต้องปิดการจราจร
เพื่อความปลอดภัยของคนที่สัญจรผ่านไปมาแล้วก็ประสานไปยังกรทมนะครับ
เร่งซ่อมแซมกระทั่งช่วงสักสี่โมงเย็นก็ซ่อมแซมเสร็จ
แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมดนั้นสามชั่วโมงก็สามารถเปิดใช้การได้ตามปกตินะครับ
ส่วนสาเหตุนั้นคาดว่าเกิดจากท่อเป็นท่อน้ำปลาปลาใต้ดินแตก
พัดดินทรายไปทำให้มันยุบตัวเป็นโพรงขนาดนี้นะครับ
ก็ซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ